คุณผู้ชมฮะอันนี้เป็นคดีใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อปีห้าห้านะครับ
ผู้หญิงคนหนึ่งเป็นสาวโรงงานหายตัวไป
หายตัวไปตั้งแต่ปีห้าห้าจนถึงทุกวันนี้คือแปดปีแล้วนะครับ
ก่อนหน้านี้ทางญาติสันนิษฐานไว้มากมายนะฮะไม่ว่าจะไปทำงานที่ต่างประเทศหรือเปล่า
หรือว่าจะหางานทำที่อื่นหรือเปล่าหรือว่าจะกลับไปคบหากับชายต่างวัยที่มาติดพันธุ์หรือเปล่า
แต่ทีนี้ขาดการติดต่อไป แปด ปี ทางญาติตอนแรกนะฮะยังคาดหวังว่าผู้หญิงคนนี้จะยังมีชีวิตอยู่
ผู้หญิงคนนี้ก็คือนางสาวมะยุรียอดพนาวหรือว่าหลิวอายุสิบเก้าปีนะครับ
ซึ่งทางญาติได้มีการติดตามตัวหาว่าผู้หญิงคนนี้หายไปไหน
คือย้อนกลับไปเมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ
ผู้หญิงคนนี้เคยทำงานอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่ อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
แล้วปรากฏว่าหายตัวไปโดยขาดการติดต่อกับทางญาติ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ไปพบรถจักรยานยนต์ที่ผู้หญิงคนนี้หรือว่าน้องหลิว
ขี่ไปจอดไว้ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่ตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิที่ปราจีนบุรี
แล้วไปตรวจสอบห้องพักพบว่าห้องพักยังไม่ได้เก็บข้าวเก็บของเลย
แต่ทีนี้ทางญาตินะก็ตอนแรกก็เป็นห่วงแหละแต่ก็คิดในทางที่ดี
ก็คือเอ๊ะหรือว่าน้องหลิวไปทำงานต่างประเทศไปทำงานที่อื่นหรือเปล่า
หรือว่าไปคบกับชายต่างวัยที่มาติดพันธุ์หรือเปล่านะครับแต่ก็พยายามตามหาตัว
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปพบกับพันธ์ตำรวจเอกสาธิตมิตรรัก
ภูมิกับการสพวัฒนานครเปิดเผยถึงกรณีการหายตัวไปของน้องหลิว
บอกว่าทางครอบครัวได้ออกติดตามหาโดยสอบถามจากเพื่อนสนิทและเพื่อนที่ทำงาน
ครอบครัวนะฮะก็คิดว่าน้องหลิวอาจจะไปหางานทำที่อื่นหรือไปต่างประเทศอย่างที่ผมเล่าไป
กระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทางครอบครัวเห็นว่าน้องหลิวขาดการติดต่อไปนานเป็น เจ็ด ปี
ทีนี้ฮะก็เลยมาพึ่งมูลนิธิกระจกเงาให้ช่วยติดตามตัวน้องหลิวให้หน่อย

มูลที่เขาก็ต้องตรวจสอบตรงนี้เรื่องของบัตรทอง
มีความเคลื่อนไหวหรือเปล่าน้องหลิวไปใช้สิทธิ์บัตรทองที่ไหนหรือเปล่า
พบว่าไม่มีความเคลื่อนไหวนั่นแสดงว่าน้องหลิวไม่ได้เข้าโรงพยาบาล
หรือไม่ได้เจ็บป่วยหรือไม่ได้มีการแจ้งการเสียชีวิตในโรงพยาบาล
ทีนี้ครับไปตรวจสอบประกันสังคมประกันสังคมไม่เคลื่อนไหว
แสดงว่าไม่ได้ไปทำงานที่อื่น งานเก่าไม่ได้ส่งเงินเข้าประกันสังคม

ก็คือไม่พบประวัติการเดินทางไปต่างประเทศ
ทีนี้ครับมันก็เลยต้องไปดูเรื่องของระบบคนหายที่ถูกฆาตกรรม
ที่กระจกเงาประสานไปตามโรงพยาบาลต่างทั้งสามจังหวัด
คือชมบุรี ฉะเชิงเซาและปราจีนบุรีรวมถึงที่สะแก้วด้วย
ซึ่งเป็นพื้นที่รอยต่อจุดที่น้องหลิวหายไป
ไปพบศพนิรนามเพศหญิงต้องสงสัยสามศพ
ซึ่งทั้งหมดถูกฆาตกรรมและนำศพไปทิ้งอำพราง
จากแม่ของน้องหลิวแล้วก็จากศพ

ไปตรงกับศพหญิงนิรนามรายหนึ่งที่ถูกพบ
เป็นศพเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคมปี ห้าห้า นั่นแหละนะครับ
บริเวณไร่อ้อยหมู่ สิบสาม ตำบลท่าเกวียนอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้ว
เลยคาดว่าน่าจะถูกฆาตกรรม
ทีนี้ครับสรุปแล้วนะคุณนะ
หลิวที่หายตัวไปกลายเป็นศพแล้ว
ผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปพบกับแม่ของน้องหลิวนะฮะ
คุณแม่สุวีวันยอดพะเนา
แม่น้องหลิวบอกว่าทันทีที่ทราบข่าวว่าพบเป็นศพและเป็นศพลูกสาว

และวันนี้จะเดินทางไปรับศพน้องหลิวกลับมาบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดนะครับ
ส่วนเรื่องคดีก็ขอให้เป็นทางมูลที่กระจกเงากับตำรวจ
ในการสืบสวนติดตามว่าใครฆ่าน้องหลิวนะฮะ
เพราะว่ามีบาดแผลในศพด้วยถูกยิงด้วยปืนหลายจุด
ใช่ค่ะ เรื่อง น้องหลิวแปดปีที่แล้วนะคะ อืมนะ ฮะ